วันนี้มีสองท่านที่จะมาพูดคุยอัปเดตเรื่องของสภาวะการลงทุนแล้วก็เศรษฐกิจกันนะคะ
วันนี้เป็นคุณทศพรโสพลเสถียรสุขผู้จัดการภาคนครหลวงหกธนาคารกรุงเทพ

วันนี้ก็มาอัปเดตประเด็นดีๆโอ้โหตอนนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกกลับมาคึกคัก
ใช่แล้ว แต่เมื่อวานตลาดหุ้นไทยก็อยู่ในทรงนะครับ
ก็ยังคงอยู่ในทรงแล้วก็ขยับขึ้นเล็กน้อย

เรื่องปกตินะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่น่าจับตาสำคัญในสัปดาห์นี้คืนนี้แหละใช่ไหมพี่โน้ต
คืนนี้ คืนนี้เนี่ยเฟดจริงๆแล้วธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย เรื่องอะไรครับ
เริ่มประชุมแต่เมื่อวานนะครับเมื่อคืนเมื่อคืนนี้แหละ

ทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้บอกว่าไม่ได้บอกว่าอยากจะรอล่ะว่าเฟสจะขึ้นดอกเบี้ยหรือไม่ขึ้น
ธนาคารกลางเนี่ยนายเยเลนเนี่ยนะครับเจเน็ตเยเลนเนี่ย
จะมีมุมมองอย่างไรกับอนาคตของอเมริกา ใช่ ปีหน้านะ
เพราะว่าปีหน้าเป็นปีของทรัมป์
เป็นนโยบายที่ค่อนข้างจะไม่เคยมีมาก่อน
โอ้โห ใช่อย่าง หลักๆเลยเนี่ย นานละ นโยบายแบบนี้
เมื่อวานคุยกันเรื่องจีนเดียวไปแล้ว
พี่ทศมีตัวเลขน่าสนใจมาให้ดูใช่ไหม
เรื่องจีนกับสหรัฐเนี่ยเราบอกว่าวันนี้เขาผูกกันกันพอสมควร
ปีที่แล้วที่ผ่านมาปีหนึ่งห้าเนี่ยการค้าระหว่างกันเนี่ย
ประมาณเกือบเกือบหกแสนล้านเหรียญนะ
ระหว่างสองประเทศเนี่ยซื้อซื้อขาย ขายกันนะใช่ ใช่
ที่น่าสนใจนะเอาง่ายๆเอาเอา segment ที่พวกเรารู้จัก
เพราะฉะนั้นพอเรามาดูข้อมูลนะ
ในปีหนึ่งห้านะหนึ่งในสามนะ ขายอยู่ในประเทศจีนนะ
คนจีนใช้หนึ่งในสาม ใช่ที่สำคัญต่อไป Starbucks
พวกเราทาน Starbucks กันใช่ไหม ใช่วันนี้เนี่ย Starbucks เปิดร้าน ใช่โอ้เมืองไทยก็เยอะแยะ
อยู่เปิด store อยู่ในประเทศจีนเนี่ย สองพันห้าร้อย store นะ แล้วบอกรู้ไหมว่ายอดขายของ Star อืม
เนี่ยในแต่ละวันนะสูงกว่าในอเมริกาอีก โอ้โห แสดงว่าคนจีนที่ผมกินกาแฟ ใช่ ดังนั้นเนี่ยมันมันผูกพันกันจนผมว่ามันไม่ได้สามารถแยกกันได้ง่าย
แต่ว่ามันต้องใช้ลักษณะของการเจรจาทวิภาคีอย่างที่ท รัมป์พูด ใช่
ต้องมีข้อตกลงบางอย่างซึ่งกันและกันนั่นแหละนะครับ
เพราะว่าอย่างล่าสุดคนที่คนก็นึกภาพไปเหมือนว่า

เพราะจริงความผูกพันเหล่านี้เนี่ยมันเกิดกันมา สี่สิบ กว่าปี
ยือนจีนที่ ปักกิ่งใช่ดังนั้นเนี่ยไปเปิดประเทศกันนะ นะครับ

ดังนั้นไม่สามารถแยกออกจากกันได้โดยทันทีหรอก
เป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากเลย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสิบ
เอ็ดจุด โอ้โห อีกนิดเดียวจะสองหมื่นแล้ว หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง
อีกเก้าสิบเก้าจุดคืนนี้ก็รอลุ้น
แต่ไม่ใช่เฉพาะฝั่งอเมริกาอย่างเดียวนะฝั่งยุโรปเมื่อวานก็กลับมาบวกได้ค่อนข้างดีนะ

ปกติเราจะลุ้นแต่อเมริกาที่จะไป สองหมื่น วันนี้นี่คืออีกก็ทะลุ หมื่นเก้าพัน มาแล้วนะแล้วก็

เลขเศรษฐกิจของเมื่อวานนี้เนี่ยของญี่ปุ่นออกมา
เราเรียกว่าทันคันนะ ตัวเลขเนี่ยออกมาบวกสิบ

ดังนั้นเนี่ยเรากำลังจะมองว่าอาเบะโนบิกเนี่ย
เมื่อสองปีที่แล้วที่เราคุ้นเคยคำนี้มาเนี่ย
ธนูสามดอกที่ยิงออกมาเนี่ยเพื่อให้โดนเป้าเนี่ย

เราเห็นภาพอุตสาหกรรมขนาดใหญ่เริ่มดีขึ้นแล้ว

ยิ่งทำให้กระสุนไอ้ธนูต่างที่ออกมา

แล้วก็การปรับโครงสร้างเรื่องของภาษีนิติบุคคล
การปรับโครงสร้างของการทำธุรกิจต่าง

นะครับก็ธุรกิจน่าจะกลับมาดูดีแหละทั่วโลกเลย
นะครับแต่ที่พูดถึงไม่ได้นะ

ผมรอของขวัญจากคุณอยู่นะ
แต่ต้องไปซื้อที่บริษัทที่เขามีออกแวดได้นะ

เพราะว่าในบินแวดเนี่ยต้องออกชื่อคุณ
แล้วก็มีชื่อเลขที่บัตรประชาชน
ต้องนะครับแต่ที่สำคัญเช็คก่อนนะครับว่าปีนี้คุณเสียภาษีหรือเปล่า

จะไม่จำเป็นต้องไปใช้ถึง หมื่นห้าพัน ก็ได้ ใช่
แต่เขาคาดการณ์ว่าเงินจะสะพัดเกือบสองหมื่นล้าน

ดังนั้นในเรื่องของตัวธุรกิจที่เป็นการบริโภคเนี่ยก็จะดีขึ้น
แต่วันนี้เนี่ยเอาเรื่องสำคัญมาฝากท่านผู้ชมก่อนว่า
การลงทุนเนี่ยมันมีความเสี่ยงใช่ไหม
เขาบอกว่าผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน

ผ่านหู ปกติเราจะเร็วมากจนจนเราไม่ค่อยได้ยิน
เราจะไม่เข้าใจว่าเขาพูดอะไร
แต่จริงอยากให้เน้นคำว่าการลงทุนมีความเสี่ยง
ควรศึกษาข้อมูลใน ก่อนการลงทุนนะครับ

เขาจะมีวิธีการประเมินความเสี่ยงอยู่
ใช่ คืออันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพอเราเข้าไปเนี่ยอยากให้ตอบแบบสอบถาม สำคัญยังไงบ้างพี่ทศ
หรือแบบประเมินความเสี่ยงเนี่ยนะครับเพราะสุดท้ายมันจะออกเป็นคะแนน พอคะแนน
ความเสี่ยงที่เรามีอยู่ก็คือความเสี่ยง
หนึ่งถึงแปด อ่าดังนั้นเราต้องตอบตัวเองว่าตอนนี้ฉันอยู่ในความเสี่ยงไหน อ่า อืม

คือความเสี่ยงค่อนข้างต่ำ
มีการลงทุนแบบอะไรนะเขาเรียกระยะการลงทุนสั้นไม่ยาว

ง่ายนึกภาพเหมือนพันธบัตรรัฐบาลนั่นแหละ
พันธบัตรระยะสั้นด้วยนะไม่เกินหนึ่งปีด้วยนะ

แต่ขยับมาเลเวลสองนี่อาจจะได้กองทุนรวมตลาดเงิน

อันที่สามนี่ลงทุนในพันธบัตรซึ่งมีอายุที่ยาวขึ้น
อาจจะไม่ใช่หนึ่งปีอาจจะไปสองปีสามปีขยับได้มากขึ้น

ที่เป็นเอกชนดังนั้นก็จะมีความเสี่ยงมากกว่ารัฐบาล
นิดหน่อย อ่านะครับถัดไปก็ระดับห้าก็คือผสม

ถ้าใครรับความเสี่ยงได้สูงหน่อยหรือชอบความหวือหวาของตลาดหุ้น

อันดับหกนะก็คือลงในตลาดหุ้นได้นะ

แต่ถ้าเป็นระดับเจ็ดจะเป็นกองทุนที่เลือกเฉพาะกลุ่มอุตสาหกรรม
เช่นบอกว่า B Basic อะไรนะ Infra หรือไม่ก็เป็น B Care อะไรอย่างเงี้ย
หรือ mid small mid cap อะไรเงี้ยที่เราให้ได้เห็นเห็นกัน
สุดท้ายคือเลเวลแปดเลยพี่เสี่ยงสูงสุด
ก็คือเป็นทางเลือกทางเลือกนี้ก็เช่นพวกทองน้ำมันต่างๆที่จะเข้าไปเลือกได้ นะครับ
จริงเนี่ยถ้าเกิดท่านลงทุนแล้วลงทุนผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยถ้าเกิดความเสี่ยงคุณไม่ได้เนี่ย

ประเมินใหม่ ใช่เพราะคุณต้องรู้ตัวเองก่อนนะครับว่า
การลงทุนในทุกตราสารมีความเสี่ยง ก่อนลงทุนนะ นะครับ ใช่ ใช่
อันนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกันนะครับในเรื่อง
ในเรื่องของ detail ในเรื่องของวิธีการประเมินตัวเองนะครับ
แล้วมันก็จะมีพอร์ตการลงทุนด้วยว่าถ้าคุณอยู่ในความเสี่ยงแบบไหน
ควรจะลงทุนจัดสัดส่วนของ asset หรือว่าสินทรัพย์ในพอร์ตอย่างไร
ใช่เพราะฉะนั้นติดตามข้อมูลดีที่เรามาฝากท่านผู้ชม

วันนี้ครบถ้วนนะครับพี่โจ๊ตครับผมครับ
ส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับ ขอบคุณครับ ค่ะ
ขอบคุณคุณทศพรแล้วก็คุณสินทนันด้วยนะคะ
ย้ำอีกครั้งคุณผู้ชมฟังกันชัดการลงทุนมีความเสี่ยง
เพราะฉะนั้นทำความรู้จักกับตัวเองก่อนที่จะเริ่มลงทุนนะคะ
ว่าเรารับความเสี่ยงได้มากหรือว่าน้อยแค่ไหน